ที่ผ่านมาเกิดความวุ่นวายขึ้นเล็กน้อยครับ
เนื่องจากว่าตำรวจได้เข้าไปเชิญตัวแก่นำกลุ่มแนมร่วม
ธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่บ้านพักย่านรังสิต
ไปสอบส่วนที่สภครองหลวง
ขณะที่แก่นำนั้นกำลังมีการนำหนังสือ ห้าหมื่น เล่มพร้อมอุปกรณ์ไปใช้ในการชุมนุม
เนื่องจากมีการแจ้งว่าหนังสือดังกล่าวนั้นมีเนื้อหาปลุกระดมให้กระทำผิดกฎหมาย
ทำให้เกิดความไม่พอใจและตอบโต้
บอกว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นการถูกคุกคาม
ยืนยันไม่เป็นไปตามที่กล่าวหานะครับ
สุดท้ายเมื่อไม่สามารถเคลียร์กันได้กลุ่มผู้ชุมนุมก็นั่งล้อมวงกันคล้องแขนกันเป็นการตอบโต้
เจรจาจนในที่สุดตำรวจขอตรวจค้นรถเพื่อดูว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายหรือไม่
หากไม่มีจะอนุญาตให้นำรถไปได้แต่หนังสือทั้งหมดนั้นถูกยึดเอาไว้ทั้งหมดนะครับ
อีกฝากฝั่งหนึ่งที่บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
หลังจากที่กลุ่ม สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราษฎรสามารถเข้าไปในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ได้เป็นผลสำเร็จ
แก่นำได้ขึ้นไปบนรถขยายเสียงประกาศให้มวลชนทุกคนนั้นไปจับจองพื้นที่
และไปนั่งในสนามฟุตบอลของมหาวิทยาลัยให้เต็มพื้นที่โดยให้อยู่ในความสงบและสันติวิธี
มวลชนเต็มสนามฟุตบอลแล้วจะขยายมวลชนส่วนที่เหลือไปยังท้องสนามหลวงเพื่อใช้เป็นพื้นที่การชุมนุมอีกหนึ่งจุด
ทำให้กลุ่มมวลชนนั้นทยอยเข้าไปในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อย่างต่อเนื่อง
บางส่วนก็ไปหลบฝนที่บริเวณใต้ตึกอาคารเรียน
ส่วนที่สนามหลวงนั้นยังมีกลุ่มมวลชนบางส่วนไปปักหลักอยู่ในเต็นท์
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังตรึงกำลังที่บริเวณหลังแนวกั้น
และอีกสักครู่เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่จะถึงนี้นะครับ
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบานเตรียมแถลงความคืบหน้า
หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปที่ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้แล้วนะครับ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็จะเกาะติดให้รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับ